การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับอีกหนึ่งองค์กรที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน
แต่ว่าเรื่องของความโปร่งใสเรื่องของความสุจริต
แล้วก็ปัญหาการเรื่องของทุจริตนั้นมีกลิ่นตุให้ได้พูดถึงอยู่อย่างต่อเนื่อง
เอาละครับวันนี้ไปตีแสกหน้าเรื่องนี้กันแบบชัดๆกับช่วงชูวิทย์ตีแสกหน้าครับ

ขอแตะธรรมกายนิดนึง มีความคืบหน้ ธรรมกายอัปเดตข้อมูลหน่อยแล้ว แล้วคุณ
คุณมิ้นทราบเหรอคุณไม่ได้ไปนะผม
ได้ยินมาดิฉันก็ตามอยู่ไงดิฉันก็ดูอยู่เหมือนกัน
เคคุณต้องติดตามอยู่แล้วตอนนี้เขาคุณรู้ไหมว่าเขาตัดสัญญาณแล้ว
สัญญาณทุกสัญญาณนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เราอยู่ได้ด้วยโซเชียลมีเดีย
พอตัดไปปุ๊บเนี่ยติดต่อสื่อสารไม่ได้เฉพาะเฉพาะลูกศิษย์ด้านนอกเท่านั้นนะ
ต่างประท่งต่างประเทศตัดติดต่อไม่ได้เลย
แล้วเขาก็บีบจำกัดลงเรื่อย
อยู่ในพื้นที่ของทหารตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ตรงนั้นก็เริ่มตีแคบเรื่อยก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้แหละคุณมิ้น ไม่รู้ได้ดูเปล่า อืม
ผมบอกคุณนิวบอกว่าแปะข้างฝาไว้เลยครับ แน่นอนวันสามวันเรียบร้อย ค่ะ
วันเท่ากับว่า ปิดเกม ปิดกล่อง วันอาทิตย์นี้เรียบร้อยแล้ว ปิดกล่อง เรียบร้อยนะครับ
ที่ท่านพูด ท่านสุวพันธ์ ท่าน บอกไว้จะต้องกลับมาอยู่ในร่องรอยให้เป็น ปกติท่าน สุวพันธ์ตันยุ วัฒนะ อืม
ผมก็คิดว่า เราไม่มีเหตุการณ์รุนแรงนะก็ดีละสาธุนะขอให้มันเรียบร้อยนะครับ

วันอาทิตย์นี้ถ้าเรียบร้อยนะครับ

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็โอเคสบายอกสบายใจ
เท่ากับว่าวิธีการนี้น่าจะทำให้วันอาทิตย์นี้
ปิดกล่องเรื่องวัดพระธรรมกายได้อย่างสงบเรียบร้อยใช่ไหมคะ?
ผมคิดว่าเรื่องนี้คงจะเรียบร้อยครับ
อย่างที่บอกนะครับไม่มีปัญหาแล้วล่ะจบแล้ว
เพราะเราติดตามกันมาตั้งเก้าวันแล้ว
หวังว่าสุดสัปดาห์นี้น่าจะจบลงอย่างสงบได้สักทีใช่ไหมคะ
แต่มสี่สิบสี่นี่คุณมิ้นทราบไหมว่าเดี๋ยวนี้ใช้บ่อยนะ

แปลว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ นี้เป็นทางออกที่ดีล่ะสิ
ก็มันเร็วดีนะฮะแต่ได้ผลหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบ
เพราะปีห้าเจ็ดเนี่ยตั้งแต่คศขึ้นมา
จัดการไปทั้งหมดใช้มสี่สี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เรื่อง
ปี ห้าแปด ใช้ไป สี่สิบแปด เรื่อง ปี ห้าเก้า ใช้ไป เจ็ดสิบแปด เรื่อง อา
ปีหกศูนย์เนี่ยผ่านมาสองเดือนเนี่ยใช้ไปละสิบเอ็ดเรื่องนะ

รวมแล้วสามร้อยสิบห้าเรื่องแล้ว

ทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมสี่สี่ก็ปลดนะฮะ
จัดการผู้ว่ารถไฟพร้อมบอร์ด
ทั้งหมดหลังจากที่ล่าสุดก็ใช้เกี่ยวกับเรื่องวัดธรรมกาย

และคำสั่งที่สิบเอ็ดเป็นคำสั่งในการแต่งตั้งคณะกรรมการ

และคณะกรรมการใหม่เนี่ยก็มีใครบ้างเอ่ย
ดูสิลองอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย

จริงเนี่ยท่านวุฒิชาติหรือเปล่าท่านคนเก่าเนี่ย คนเก่าใช่ค่ะเป็นคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตร มาจากอะไรนะบขสใช่ไหม

เขามองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการ
บริหารจัดการเพราะว่าอะไรเพราะรถไฟนี่โอ้โหมันโครงการมันเยอะ

ฐมนตรีก่อน อะไรบ้างเนี่ยผู้ว่ากทมก็โดนไปแล้ว
ใช่ ผู้ว่ากทมโดนไปแล้ว แต่งตั้งผู้ว่าพัทยานะครับ จัดการเรื่องธรรมกาย เออ
แล้วมันจะช่วยทำให้รถไฟกำไรไหมเนี่ย
พูดถึงเรื่องกำไรเอาเรื่องขาดทุนก่อนดีไหม?
ขาดทุนเท่าไหร่แล้วเนี่ยรถไฟขาดทุนเป็นแสนล้านไหมคะ
แสนสามหมื่นหกพันล้านถึงปีนี้แสนสามหมื่นหกพันล้าน
เยอะนะฮะ มันมากมายมหาศาลการรถไฟ นั่นน่ะสิ
มันทำไมขาดทุนเยอะอย่างนั้นนะคุณมิ้นท่านผู้ชมอยากทราบไหมครับ
ว่าทำไมการรถไฟถึงขาดทุนมโหลานทั้งทั้งที่การรถไฟเนี่ย
จัดตั้งมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
สร้าง รถไฟกรมรถไฟจัดตั้งเพราะท่านไปดูจากที่ต่างประเทศ
จากเสด็จประพาสไปยุโรปพอ เห็นตัวอย่างก็มาดำเนินการ ค่ะ
สร้างเมื่อสองสี่สามสามจัดตั้งกรมรถไฟ
เส้นทางสายแรกของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเดินทางจากไหนไปไหน
มา แล้วตอนนั้นนะเดี๋ยวบอกคุณมิ้นคุณมิ้นคงไม่ทราบ อ๋อ
ผมก็อ่านมานะผมก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน เกิด ไม่ทัน
ก็อ่านมาเหมือนกันปรากฏว่าในขณะนั้นที่จัดตั้งมาเนี่ย
เรานำหน้าล้ำมากกว่าประเทศญี่ปุ่นอีก รถไฟไทยนี่แหละ ปี นั่นแหละครับ อุ้ยกว่า ญี่ปุ่นนะ
ปีสองที่จัดตั้งเสร็จสองสี่สามเก้าจากกรุงเทพไปนครราชศรีมา
เอ่อล้ำหน้ากว่าญี่ปุ่นซึ่งยังไม่มี
ล้ำหน้ากว่าประเทศมาเลเซียยังไม่มีประเทศไทยเราเนี่ย
กรมรถไฟการรถไฟของประเทศไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้า
แล้วก็จัดตั้งมาก่อนประเทศอื่นอื่นอีกนะครับ แล้วมันหยุดไปตอนไหนคะ?
เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูนะผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าปัจจุบันนี้
รถไฟไทยกับรถไฟมาเลเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะเห็นแล้วจะตกใจฮะ
ตกใจเลยถึงแม้ว่าเราจะมีก่อนใช่ไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวอดใจรอสักครู่นึงนะคะ
แล้วมาตกใจพร้อมกันเลยว่าเอ๊ะตกลงรถไฟเราที่มันมีก่อนเนี่ย
กับรถไฟที่เขามาทีหลังเป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณชุวิตขาดทุนไหนบอกจะบอกว่าทำไมเราขาดทุน
ใช่คือรถไฟไทยเนี่ยขาดทุนมาแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านถึงทุกวันนี้นะ เออ ค่ะ
เราต้องเข้าใจก่อนว่าการรถไฟเนี่ยเน่าใน ไอ้ที่เน่าในก็เพราะว่าระบบรายได้ของรถไฟเองเนี่ย
มาจากการขนส่ง ห้าพัน รายได้เนี่ย ห้าพันสามร้อย ล้านต่อปีนะ ค่ะ
ล้านแต่ขาดทุน เจ็ดพันแปดร้อย ล้าน ตกลงว่าขาดทุนไปแล้ว สองพันห้าร้อย ล้าน
ล้านทีนี้ถามว่าไอ้ที่จะรถไฟไตเนี่ยขาดทุนเยอะขึ้นมาอีก
รวมทั้งสิ้นปีนึงการรถไฟไทยขาดทุนนู่นขาดทุนนี่

ถามว่ารถไฟไทยเนี่ยมีหัวใจอะไร

หัวใจอันแรกก็คือการเดินระบบลาง
หัวใจอีกอันหนึ่งคือการมีที่รถไฟมีทรัพย์สิน
ทรัพย์สินของรถไฟนั้นมหาศาลคือคือที่ดิน
ในสมัยก่อนรถไฟเดินทางไปทางไหนเนี่ย
ซ้ายขวาก็จะเป็นที่ดินของรถไฟเขาเวรคืนไว้
ทั่วประเทศเนี่ยรถไฟไทยเนี่ยมีทรัพย์สินเฉพาะที่ดินเนี่ย
แสนกว่าไร่ สองแสนสามหมื่นสี่พัน ไร่ไม่ผิดหรอกครับตัวเลข

ส่วนที่ดินที่เป็นเนื้อเนื้อที่มีศักยภาพในการ สร้างกำไร

ทั้งหมดเนี่ยคือสามหมื่นหกพันไร่

ที่เป็นสเต็กหรือเป็นครีมของการรถไฟ

ทั่วประเทศไทยมีที่ดินอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ไร่ที่ทำเงินนะฮะ
รถไฟบริหารเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยหมื่นกว่าสัญญา

อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ

มีทั้งหมด หมื่นสี่พัน สัญญาที่มีสัญญาเช่านะที่รถไฟทำ

สัญญาเนี่ยที่มีเป็นสัญญาเช่า สามหมื่นหกพัน ไร่เนี่ยนะ
เป็นสัญญาที่ไม่ไม่
เขาเรียกอะไรไม่ไม่ จ่ายตังค์เนี่ยคือคือหมายความว่าไม่ สมบูรณ์
ครบแล้วไม่จ่ายเนี่ยครบแล้วไม่ไม่ไม่ต่อเนี่ย
แล้วก็ไม่จ่ายสตางค์นะฮะคาราคาซังอยู่เนี่ย เก้าพัน สัญญา
คือมีปัญหานะหมื่นสี่มีปัญหา
เก้าพันก็แสดงว่าเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย

รถไฟบริหารงานเรื่องนี้เป็นไปด้วยผลประโยชน์ที่มหาศาล
นั่นน่ะสิ ผลประโยชน์ตรงนี้เป็นหน้าที่ของรถไฟไหม ก็

ค่ะก็ชื่อบอกอยู่แล้วรถไฟ
นั่นนะครับ คือกำลังจะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าบอกว่าหัวใจหลักมีมีเรื่องของการบริการ
ของการขนส่งเดินทางใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของที่ดิน
แต่ถ้าชื่อขึ้นชื่อว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมันมันน่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง
การเดินรถหรือเปล่า ใช่ครับควรจะเรื่องเกี่ยวกับรถไฟอย่างเดียว
เกี่ยวกับรางเกี่ยวเดียวอย่างโลจิสติกนะระบบรางนะครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ไม่ครับ
หัวใจของรถไฟนั้นเดินลางขาดทุนแต่มีทรัพย์สิน
และไอ้ทรัพย์สินเนี่ยทำก็ทำแล้วก็ขาดทุน เพราะว่า ให้ฝ่ายจัดการทรัพย์สินและฝ่ายอาณาบาล อ้าว
หนังเรื่องนั้นนะ การฝ่ายอนาบาลคือฝ่ายกฎหมายดังนั้นฝ่ายกฎหมายกับฝ่ายทรัพย์สินเนี่ย ไม่ใช่
บริหารทรัพย์สินของการรถไฟนะครับ บริหารไปสัญญาไปบางทีก็มีปัญหา
สัญญาไม่ต่อต่อไม่ไม่ยอมจ่ายตังค์นะครับแล้วก็คนอื่นก็เรียนแบบ
มีการบุกลุกที่ของรถไฟเองทั้งสถานีรถไฟ
อันนี้มาจากที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไปตรวจสอบแล้วก็ บริหาร
ตรวจการบริหารของการรถไฟเป็นผลออกมาโดยสรุปแบบที่ผมกล่าว
ปัญหาของการรถไฟยังไม่จบครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงต่อไปสักนิดนึง
เพื่อจะปูพื้นให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก่อนว่าการรถไฟทำไมถึงขาดทุนตั้งแสนสามหมื่นหกพันล้าน
แล้วเพราะอะไรรัฐบาลถึงจะให้รถไฟไปจัดการอีก
คุณมิ้นทราบไหมครับว่าคุณว่าการรถไฟเยอะไหม ใหญ่ไหม
สัญญาเนี่ยที่คุณพูดเนี่ยแสนกว่าล้าน

คุณรู้ไหมการรถไฟก็ทำงานกี่คนเรื่องนี้
บอกไปคุณจะตกใจ หนึ่งคน เขาเรียกว่าวิศวกรใหญ่

วิศวกรใหญ่เนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบโครงการใหญ่ๆของรถไฟเนี่ย
โดยใช้วิศวกรใหญ่เพียงหนึ่งคน

นั่นน่ะสิครับได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคุณลองดูแล้วครับนะ
เขาเรียกว่าวิศวกรใหญ่นะฮะตรวจงาน
อันที่สองเนี่ยระบบของรถไฟเนี่ยน่ากลัวมากเพราะมีห้าเสือ

เป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็จะมีอยู่ห้าเสือนี่แหละครับ
เสือนี่ผมคงไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่าเป็นชื่ออะไรนะ
เสือไทยนี่แหละครับเป็นบริษัทก่อสร้างใหญ่
ซึ่งผูกพันกับการรถไฟมาอย่างยาวนานนะฮะ
อันนี้คืออีกประการหนึ่งผูกปินโตกันนะว่าง่าย

สตีฟลองเอาผมเที่ยวนี้ผมจะไม่เขียนเดี๋ยวจะหาว่าผมใช้มุกเก่านะฮะ อ่า

การรถไฟจะมีปัญหาสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ
คือความไม่โปร่งใสที่ผมบอกว่ากินตุตุ
ใช่อย่างคิดแล้วพอบอกว่ามันมีอยู่ไม่กี่รายชื่อ
มันก็เลยดูเอ๊ะมันจะมีการล็อกสเปคกันไหมหรือยังไง

เพราะว่าหัวใจก็คือลางนี่แหละครับ อ่าใช่

ลางทำด้วยเหล็กเพราะฉะนั้นเหล็กเนี่ยเป็นปัญหาหลัก
เราไปซื้อลางทุกวันนี้นะซื้อจากประเทศจีน
ประเทศจีนเท่านั้นไม่ซื้อจากประเทศอื่นแล้วครับ
ทีนี้ปัญหาว่าของประเทศจีนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าประเทศจีนเนี่ย
มีอุบัติเหตุรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีนเนี่ย
นี่วางไม่ได้อยู่มากมายนะฮะ

อุบัติเหตุรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีน
ใช้ลางไม่ได้มาตรฐานทางโค้งแรงเสียดสีสูงใช้ลางคุณภาพต่ำ
เมื่อเกิดอุบัติเหตุหลุดโค้งจึงมีความรุนแรงสูง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก

คือรถไฟของประเทศจีนตกลางเป็นประจำ
บ่อยค่ะเพราะว่าอ่านข่าวเจอบ่อยจริง
ครับทีนี้เรามาดูสิครับว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรฮะอันนี้ผมจะชูให้ดูต่อไปนะ อันนี้ครับ โอ้โ ห

ตกลางตกลางตกลางตกลางตกลางตกลาง

ประเทศจีนถามว่าทำไมรถไฟประเทศจีนตกลาง
แล้วของไทยเนี่ยทำไมถึงจะไปซื้อไปซื้อ ลางจากประเทศจีน
ประเทศจีนนั้นเป็นประเทศที่มีเหล็กเป็นปริมาณมาก
มีพื้นที่กว้างใหญ่ภายศาลนะฮะ
ในพื้นที่กว้างใหญ่ภายศาลของประเทศจีนนั้น
มีเหล็กของคุณภาพดีคุณภาพสูงคุณภาพต่ำ

โดยปกติในประเทศไทยเรานั้นใช้ลางของรถไฟอยู่สองประเภท
ประเภทแรกก็คือรางธรรมดา รางธรรมดาเส้นตรงเห็นไหมคุณมิ้น
ท่านผู้ชมครับเส้นตรงเพราะเส้นตรงเนี่ยทำไม
แรงเสียดสีน้อย ใช้ กับทางตรง อืม
แต่ที่มีปัญหาก็คือตรงนี้แหละครับ
ลางแบบหัวแข็งเขาเรียกลางแบบหัวแข็ง
รางกับหัวแข็งเนี่ยนะครับใช้กับที่มีทางแคบ
เห็นไหมทางโค้งใช้กับประแจสับลาง
เพราะมีการเสียดสีมากจึงต้องใช้ความแข็งแรงสูง

เวลาโค้งเนี่ยมันเสียดสีสูง
ดังนั้นคุณภาพเหล็กของบริเวณนี้จึงต้อง

ต้องดีมากต้องซื้อคุณภาพเยี่ยมนะฮะ
ตรงนี้คือจุดรั่วไหลที่ผมบอกทะแม่งทะแม่ง
ผมไม่ได้บอกว่าคศใช้ม๔ปลดไปอะไรก็ดีแล้วนะ
หรือว่าใครไปทุจริตแต่ผมว่าตรงนี้คือปัญหาครับ
ปัญหาของรางรถไฟซึ่งใช้เหล็กคุณภาพต่ำ
ในขณะนี้เนี่ยมีการรวมตัวกันอย่างกว้างใหญ่นะฮะ
ในกรณีของห้าเสือ
เสือคือผู้รับเหมาที่ทำธุรกิจกับการรถไฟอยู่เป็นประจำนะฮะ

การจะประมูลได้ในโครงการเป็นแสนล้านเนี่ยคุณมิ้นครับ

ต้องเรียกว่าผู้รับเหมายักษ์ใหญ่ เท่านั้น
ยักษ์ใหญ่ที่จะไปซื้อซัพพลายจากประเทศจีน
มีการตกลงกันซื้อรางรถไฟเข้ามาตกลงราคากัน
ตอนนี้ห้าเจ้าเนี่ยเขาแบ่งเค้กกันนะฮะ
ตอนนี้เส้นทางกี่เส้นทางครับที่จะทำ

รัฐเพื่ออนุมัติไปเนี่ยแปดเส้นทาง
รู้ไหมครับ เดือนหน้าเนี่ยเขาจะประมูลห้าเส้นทาง

เส้นทางพอดิบพอดีกับห้าเจ้านี้เลย
มันเหมือนกับแบบเป็นเรื่องโกหกเลยนะเนี่ย

ผมถึงบอกไงว่าแบ่งเค้กกันหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมครับ
เดือนหน้าห้าเจ้าเอาละเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฮะ

เพิ่งโฆษณานะผมกำลังเครื่องร้อน

ผมจะบอกให้ว่าห้าโฆษณาห้าเจ้าเนี่ยของของที่รถไฟเนี่ย
กำลังจะประมูลขึ้นมาเนี่ยนะ
นี่เป็นเป็นรายงานสมัยก่อนที่ไม่กี่เดือนก่อนเนี่ย
คุณวุฒิชาตินะฮะผู้ว่าการรถไฟคนปัจจุบัน

เปิดเผยแถลงข่าวกิจกรรมโครงการรถไฟหนึ่งร้อยสิบเก้าปี
คิดดูสิครับที่ผมบอกว่าตั้งแต่สองสี่สามสามเนี่ย
ถึงปัจจุบันเนี่ยการรถไฟมีอนาคต
รถไฟเสนอโครงการรางคู่เจ็ดเส้นทางให้กระทรวงคมนาคมพิจารณานำ
เข้าสู่การประชุมคอลโลมออนุมัติภายในเดือนมีนาคมนี้

ภายหลังจากนายกรัฐมนตรีปลดล็อกโดยใช้มสี่สี่ประกวดควบคู่
หากไม่มีปัญหาอะไรคอลโลมออนุมัติทุกโครงการ
ก่อสร้างหาผู้รับเหมาได้ทันทีไม่เกินสามเดือน
ลงนามได้ในสัญญาทันที
สำหรับโครงการรถไฟรางคู่เจ็ดสาย
เริ่มมาจากก่อนเลยครับช่วง ชุมพรชุมทางถนนจีระ
เส้นทางเส้นทางนี้ ร้อยสามสิบสอง กิโลคุณวิทราบไหมครับ ร้อยสามสิบสอง กิโลเท่าไหร่ครับอืม

แสนกว่า อ่าสามหมื่น สามหมื่นล้าน นะครับเส้นทางที่สองนครปฐมหัวหินหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร สองหมื่นล้าน
ช่วงประจวบชุมพร หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสอง หนึ่งจุดเจ็ดสอง หมื่นล้าน อ่า
ผมเลขตัวเลขนี้จะมันเยอะจริงฮะช่วงหัวหินประจวบอีกเก้าสิบกิโลเมตร ค่ะ
เกือบ เก้าพันจุดสี่สาม เก้าจุดสี่สาม พันล้าน เห็นไหมฮะห้าโครงการห้าเจ้าป่ะ อืม อืมพอดีมัน
พอดีคือมันเป็นตัวเลขที่บังเอิญพอดี
ก็อย่างที่มีคนคอยคอยคอยดูฮะก็ท่านชื่ออะไรนะท่านชื่ออะไรนะ
บอกว่ามันจะมีการประมูลมีการหัวกันนะของเจ้าใหญ่เจ้าเล็กนะฮะ
ผู้รับเหมาลายใหญ่ห้าลายมีผู้รับเหมาขนาดกลางจะเข้ามาสอดแทรกนะครับ
เพื่ออยากจะได้ประมูลประมูลไปประมูลมาก็เลยชักจะไม่กินไม่ดี
แล้วก็เลยใช้มสี่สี่ปลดไปให้หมดเลยเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
นี่คือสาเหตุที่กำลังวิเคราะห์ว่า ทำไมมาตรา สี่สิบสี่ ต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้ นี่คือสาเหตุ
ทีนี้รอฟอบอกว่าจะเปิดประกวดราคาได้แน่นอน
สิ่งก่อสร้างก็คือตอนนี้มีอยู่ห้าโครงการจะเริ่มก่อนแล้วล่ะ
ประกวดราคาไปพร้อมกันก็จะเร็วขึ้น
ยืนยันว่าทุกโครงการสามารถลงนามได้ในสัญญาเพื่อก่อสร้าง
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณวุฒิชาติพูดไว้เมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะ
สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพหัวหินระยะทาง สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร
วงเงิน เก้าจุดสี่หก หมื่นล้าน
เส้นทางกรุงเทพพัทยาระยองอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
เยอะไหมโอ้โหนี่มันมหาศาลจริงนะ ตัวเลขเนี่ยไม่หมื่นล้านก็แสนล้าน แล้วเห็นไหมว่า
รถไฟไทยขาดทุนเท่าไหร่แสนสามหมื่นหกพันล้านไปก่อสร้างอีกก็ขาด
เดี๋ยวขาดทุนอีกเดี๋ยวพอไปลงทุนเขาก็เลยบอกให้เอารถไฟพอก่อนพอก่อน
กรมรถไฟพักก่อนนะเขาไปขอจัดตั้งเพราะรถไฟตอนนี้ขาดทุนแสนสามหมื่นล้าน
ถ้าเป็นนักธุรกิจนะก็อย่างที่บอกแล้วครับเที่ยวนี้ไม่ใช่ไปสะพานพุทธนะฮะ
ต้องไปสะพานแขวนโดด โดดนะสะพานแขวนโดดตึกตายแล้วครับโดด สะพานตาย ลาก่อนนะ ว้าย ลา ก่อน
เพราะขาดทุนแสนสามหมื่นหกพันล้านไปกู้แบงค์เขาให้กู้ไหม
ไม่น่า กลัวครับไม่เอาหรอกครับขอใหม่เลยกรมรถไฟอยู่เฉยๆเลยกรมรถไฟ
ขอไปจัดตั้งกรมราง อ่าเอาทีนี้เอาชื่อใหม่นะ เริ่ม ต้นใหม่เลยดีกว่าเหมือนกับตั้งบริษัทใหม่ เออ กรม ราง
ตอนนี้เริ่มจะอนุมัติผ่านคอรมอแล้วจัดตั้งเป็นกรมรางอ่า
แล้วเอากรมลางเนี่ยมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กู้ใหม่เริ่มต้นใหม่
คือเขาบอกว่ากรมรางกรมการขนส่งทางรางก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายเสนอ
แนะบริหารงานขนส่งทางรางทั้งหมดเลย
ตั้งแต่ต้นว่ามสี่สิบสี่เนี่ยจะใช้ได้ผลไหม
ขณะนี้เนี่ยการรถไฟเนี่ยอย่างที่บอกแล้วครับ
เรื่องของผู้รับเหมาเรื่องของคุณภาพของเหล็กนะฮะ
เรื่องที่เขาประมูลกัน ราคากลางเฉพาะเหล็กเนี่ยนะ
ตันนึงเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับว่าเท่าไหร่

เขาตีราคากลางไว้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน
ราคาจริงเนี่ยสองหมื่นหนึ่งพัน

อย่างที่ผมบอกนะฮะอันนี้จริงเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะว่า
รถไฟไทยเนี่ยคุณวุฒิชาติที่เป็นผู้ว่าเนี่ย

การรถไฟไทยเนี่ยเราจะหวังพึ่งซุปเปอร์ฮีโร่ได้ไหม
เช่นเดียวกับการบินไทยจะให้ดีแล้วก็จะทำกำไร
จะให้ผู้ว่าคนนี้มาแล้วทุกอย่างจะกำไร

ขาดทุนสะสมทุกปีทุกปีนะ
แล้วผมถามว่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่ไหนที่จะมาแก้ไขปัญหานี้ได้
ปัญหามันเน่าใน นะปัญหาของการรถไฟเนี่ยมันเป็นเน่าในครับอืม
เพราะระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเนี่ย ถามว่า ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ฮะ
ขาดทุนมาถึงปัจจุบันนี้รวมแสนสามหมื่นหกพันล้าน
คนถ้าจะดูจริงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย

เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณมิ้นจะตกใจท่านผู้ชมครับ
ประเทศมาเลเซียมาดูรถไฟมาดูงานรถไฟไทยนะครับ

แล้วคนดูแล้วกันนะว่ามาเลเซียทุกวันนี้รถไฟเนี่ยทันสมัยแค่ไหน ไหนคะ

ลองดูสิครับนะเมื่อยี่สิบปีก่อนนี้นะครับ
ที่รถไฟมาเลเนี่ยมาดูงานรถไฟไทยนะครับ
นี่นะดูเห็นนะรถไฟไทยอยู่ขวา
รถไฟมาเลยอยู่ซ้ายนะเนี่ยเนี่ยนะ

บัตเตอร์เวิร์ดนี่คือที่รถไฟไทยมันจะไปขับไปเนี่ย

บางทีของไทยยังเป็นไม้อยู่เลยครับ
เบาะยังเป็นด้านไม้อยู่ด้านหลังเบาะอยู่ด้านหน้า
ดูของ มาเลสิครับว่าเป็นสภาพเป็นยังไง
นี่คือสภาพของการรถไฟในปัจจุบัน

ล้านเนี่ยขาดทุนเนี่ยแสนสามหมื่นหกพันล้านล้มละลายแล้วครับ
ในขณะเดียวกันรถไฟเนี่ยดำรงอยู่ได้เนี่ย
ก็อย่างว่าแล้วไอ้สามหมื่นหกพันไร่เนี่ยแหละครับ
เนี่ยประเด็นนี้อยากจะถามคุณผู้ชม

แล้วไอ้ที่ดินตรงนั้นมันไม่สามารถช่วยทรัพย์อะไรได้เลยเหรอคะ ที่ดินมันก็ ก็ก็ก็
ก็อย่างที่ผมบอกนะเป็นเป็นมูลค่าฮะ
เป็นสเต็กฮะแต่เป็นให้
ในรถไฟเนี่ยก็จัดสรรก็ห่วงกันตรงรถไฟ

ส่วนไอ้ที่หัวใจจริงระบบลางก็ช่างหัว
นะแสนสามหมื่นหกพันแล้วขาดทุนไปแล้ว

ก็ทำแบบยังไงอะหมื่นสี่พันสัญญาเนี่ย
ก็สตงไปตรวจเก้าพันสัญญาก็เน่าแล้ว
เหลืออยู่ห้าพันสัญญาที่ยังพอใช้ได้อยู่
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมผมผม พูดจริงๆว่ารถไฟเนี่ย
หัวใจของมันก็คือระบบลาง
การขนส่งโลจิสติกกับอีกอันหนึ่งคือที่ดิน

ที่จะทำ กำไรจากตรงนี้ นะครับเนาะ เออ

กำไรไหมหลังจากไล่กรทมออกไปแล้ว

นี่ก็คือปัญหาที่ว่าการบริหาร
ซึ่งสามารถพึ่งผู้ว่าคนเดียวได้ไหม
ผมว่าจะเปลี่ยนผู้ว่าอีกร้อยคนนะ

คุณมิ้นครับผู้ว่าคนนี้

ก็รู้รู้อยู่ว่าปีสองปีเนี่ย

กลิ่นมันนี่แบบโชยไปขนาดว่า

การรถไฟเดินมาผมไม่กล้าเพราะอะไรรู้
ไหมพรมเพิ่มขาดหมด เขี้ยวยาว เพราะเขี้ยว โอ้โห

แต่ละคนนี่แต่ละคนจริงครับ

ดังนั้นไม่ว่าจะเอาผู้ว่ามาอีกสิบคน

ช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อว่าแล้วปัญหาเน่าในแบบนี้จะต้องทำยังไง

คุณผู้ชมเรามาสรุปกันนิดนึง
สำหรับเรื่องประเด็นของการรถไฟไทยถูกมาตรา สี่สิบสี่ ฟันบอดลง
ถูกไหมครับเพราะว่ามีปัญหามีกลิ่นตู่เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
อาจจะมีการธุรกิจคุณชูวิทย์บอกมีการเน่าใน

เมื่อกี้ผมพูดไปเนี่ย
ท่านผู้ชมบางท่านถามมาถามมาบอกว่าจะไม่เข้าใจ
รถไฟทั่วประเทศเนี่ยนะ
ซึ่งใช้กับเส้นทางตรง เส้นทางตรงใช้กับทางตรง
นะใช้กับทางตรงเห็นนะรถไฟเนี่ยวิ่งทางตรงเลย
ทางตรงก็จะใช้ลางที่เป็นลางธรรมดา
แต่พอไปเจอทางโค้งเนี่ยนะเห็นไหมความเสียสีมันจะเยอะนะ
ดังนั้นจะต้องใช้รางแบบหัวแข็ง
ซึ่งใช้กับทางโค้งทางแคบหรือใช้กับประแจสับลาง
เพราะมีการเสียสีมากจึงต้องมีความแข็งแรงของเนื้อเหล็กสูง
แต่แทนที่เราจะใช้รางแบบหัวแข็ง เราใช้รางธรรมดา

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
ของชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่ใช้บริการรถไฟ
ดังนั้นแทนที่จะใช้ทางโค้งนี่จะใช้รางหัวแข็ง
เพื่อความประหยัดเพราะรังธรรมดามันถูกกว่า
นี่เห็นเขียนไว้ว่าเราเราซื้อเหล็กจากจีนใช่ไหมคะ
แต่ตัวแดงเขียนไว้บอกว่าประเทศจีนยกเลิกการผลิต
และเลิกใช้รางที่ใช้กับทางโค้งหรือว่ารางหัวแข็งแล้ว ออฟไลน์

ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าปัญหาของเรื่องของระบบลางเรา
เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างการประหยัด
เพราะว่ามูลค่าเนี่ยคุณมินครับแต่ละโครงการโครงการเนี่ยเห็นไหม

ในขณะเดียวกันที่รถไฟขาดทุนแสนสามหมื่นหกพันล้าน
ยังไม่พอยังมีผู้ที่จะเอารายได้
จัดตั้งบริษัทลูกอย่างที่คุณมิ้นพูด
ใช่สามสิบมกราคมเขาบอกว่า

ว่าจะมีการตั้งบริษัทลูกมา
เพื่อบริหารที่ดิน สามพัน กว่าไร่
ใช่ไหมคะที่คุณชูวิทย์บอก สามหมื่นฮะ สามหมื่น เออสามหมื่น สามหมื่นหกพัน

มาบริหารก่อน ห้า ปีให้บริษัทลูกนี้เนี่ยได้เรียนรู้วิธีการ
แต่ประเด็นสำคัญคือรอฟทถือหุ้นบริษัทลูกรอ

นาบาลฝ่ายกฎหมายและก็ฝ่ายทรัพย์สินจัดการ
ที่ดินของรถไฟถือว่าเป็นของแถม
ทิ้งคว่างไม่ตั้งใจทำมาโดยตลอด
มีหนี้ค้างชำระผู้เช่าไม่ได้จ่ายค่าเช่า
เสียโอกาสในการรับเงินค่าเช่าตามกำหนด
เก็บเงินช้ามีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ต้องเร่งรัดติดตามหนี้ค้างชำระนะครับ
รวมทั้งเสียระยะเวลาสูญเสีย

ตรงนี้แหละครับที่สูญเสียรายได้ค่าปรับค่าเช่า
ที่ควรจะได้ผู้เช่าไม่ได้ไปตามสัญญา

ไม่ชำระค่าเช่าไม่ทำตามสัญญา
เป็นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่หาประโยชน์โดยไม่ชอบ

ตัวอย่างเช่นสัญญาเช่าที่ครบกำหนด
และยังไม่ได้ต่อสัญญามีถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สัญญา
จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบแปด สัญญา
ค้างชำระ เก้าพันสิบสี่ สัญญา

ผมถามว่าอย่างนี้ถ้าไปบริหารเอกชนเนี่ยเจ๊งไม่เจ๊ง

ไม่มีอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดีเลยคุณชุวิต
ตัดตั้งบริษัทใหม่ก็คือกรมลาง
จะตั้ง มาบริษัทใหม่มาเริ่มต้นใหม่นะฮะ อ่า
เอาซิงซิงเลยเพราะไอ้กรมไอ้รถไฟเนี่ยไปแล้ว
เจ๊งไปแล้วแสนสามหมื่นหกพันล้านไปกู้แบงค์ไหน
เขาไม่มีใครเอาแบงค์ในแบงค์นอกใส่หัวหมดนะฮะ
จัดตั้งบริษัทใหม่ก็คือกรมลางนะ
เสร็จแล้วก็โอนนะฮะที่ดินทรัพย์สิน
อันนี้ผมแนะนำนะมสี่สิบสี่ควรทำอย่างยิ่ง

ไปให้กรมธนาลักษณ์กระทรวงการคลังรับผิดชอบดูแล
เพราะกรมธนาลักษณ์กระทรวงการคลังดูแลที่ดินทั่วประเทศอยู่แล้ว
มีความชำนาญเชี่ยวชาญและมีความโปร่งใสกว่า

ยังจะไปดูแลไอ้สเต็กก้อนนี้อีกซึ่งเป็นสามหมื่นหกพันไร่
ยกไปให้มสี่สี่สั่งให้ไปอยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง
เสีย ส่วนตัวเองเนี่ยก็ยังเอาตัวไม่รอดนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ต่างที่ใช้เงินงบประมาณมากมาย
มหาศาลและมีเสียงตุตุต่างๆ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยนะ
ผมอยากจะพูดนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับโครงการเมกะโปรเจกต์
เกี่ยวกับระบบระบบรถรางรถไฟซึ่งปรากฏต่อสาธารณชนในเวลานี้ว่า
ล้วนแต่เป็นผลผลิตของความคิดที่ป่วยหนักของบรรดานักการเมืองในอดีตนะฮะ
ที่เราเปลี่ยนนายกมากี่คนแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจนะ
จนปัจจุบันเนี่ยท่านใช้ม สี่สิบสี่ ซึ่งผมบอกแล้วว่า
ผลดีหรือไม่ดีเนี่ยมันต้องดูในระยะยาว
ทีนี้ผลผลิตต่างเหล่านี้มาจากการเลือกตั้งแต่งตั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
เป็นเค้กก้อนใหญ่ที่มีการจัดสรรแบ่งปันกัน
มีโครงการหัวประมูลจากหน่วยงาน ภายใต้การบังคับบัญชา
ในสภาพบรรยากาศสังคมกลุ่มทุนต่างเหล่านี้
เบื้องหลังการปกปิดข้อมูลข่าวสารอย่างเบ็ดเสร็จ
ด้วยอำนาจเงินทางงบประมาณโฆษณาประชาสัมพันธ์
ทำให้ประชาชนขาดข้อมูลขาดข้อเท็จจริง
ทำให้ผลักดันโครงการสามารถดำเนินการได้อย่างราบลื่น
ปกปิดข้อมูลความจริงควบคู่ไปกับการสร้างมายาคติ

เราเห็นเงินในเงินคุณมิ้นนะครับเงินผมนะครับ
เงินพวกเรา ทุกคน เงินทุกคนนะครับไอ้แสนสามหมื่นหกพันล้านอย่าคิดว่าไม่ได้ใช้รถไฟแล้ว
ไม่ต้องไปจ่าย เขาใช้เงินจากภาษีอากรของเราครับ
ดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญ
เราจะมาแบ่งเค้กเราจะมาจัดสรรเค้ก
หรือเราจะให้การรถไฟเนี่ยขาดทุนต่อไปได้อีกนานสักแค่ไหนครับค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เราได้ตาสว่างกันในเรื่องของความเน่าในรฟท.

แต่ว่าเรานำเสนอให้คนไทยได้ตาสว่างได้เห็นกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ตอนนี้คอสชมาแล้วคุณชุวิตเราต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ
มีเรื่องอะไรส่งมาแล้วกันนะคะสำหรับชูวิทย์เอาเรื่องวันนี้ลาไปก่อน